ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปตลาดดีกว่าไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันค่ะมาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะคะสำหรับหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองค่ะไปเช็คราคาของเห็ดกันบ้างนะคะ
ดูสิว่าวันนี้เห็ดราคาเป็นยังไงบ้างเห็ดฟางหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า